เป็นปีเก่าหรือว่าปีใหม่เราไม่พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจไม่ได้
เพราะว่าเรื่องปากท้องเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน
แล้วอะไรคือกับดักที่ทำให้ประเทศไทย
ยังพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจไปต่อไม่ได้
แน่นอนครับอาจารย์สุภาพคลิกกระจายยังคงอยู่กับเรา

อาจารย์สุภาพสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ฮะคุณก๊อฟคุณน้ำแข็งครับ

ค่ะเชิญ ค่ะ อาจารย์ ขอ เริ่มต้น ขีดเส้นใต้วันแรกของปี
หกหมายถึงวันทำงานวันแรก
ด้วยกรอนบทนี้ครับ
เราต่างอยู่ในเรือลำเดียวกัน
เรานั่งรอกัปตันหลังเลือกตั้ง
ให้มาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
รอคนสร้างความหวังให้คนไทย
ปัญหาเศรษฐกิจติดกับดัก
มีต้นเหตุพันหลักเป็นเรื่องใหญ่
ปากท้องฟื้นไม่ฟื้นประการใด
เราทำใจรอกัปตันวันครองเมือง
ขอเพียงแต่อย่ารวมพลปล้นประเทศ
อย่าแบ่งเขตหัวอำนาจกันทุกเรื่อง
นี่เป็นคำขอพรปีใหม่จากการเมือง
ประเทศไทยจะรุ่งเรืองถ้าหยุดโกง
หมายความว่าจากนี้ไปอีกไม่กี่เดือน

หลังเลือกตั้งเราจะได้รัฐบาลใหม่
เราจะได้นายกใหม่ รัฐมนตรีใหม่
จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่
ผลการเลือกตั้งจะบอกเรา
แต่ไม่ว่าจะเป็นใครมาเป็นนายก
คนก็มีความหวังและคาดหวังครับว่า
นายกและรัฐบาลใหม่
จะเข้ามาเดินหน้ากู้วิกฤตเศรษฐกิจ

แก้แต่ออกมาตรการออกโครงการ
แต่ไม่ขับเคลื่อนให้เป็นไปตามมาตรการ

สุดท้ายปัญหาก็วนอยู่ที่เดิม
ประชาชนเดือดร้อนกันหนักเหมือนเดิม
กรบทที่ว่าปัญหาเศรษฐกิจติดกับดัก
มีต้นเหตุพันหลักเป็นเรื่องใหญ่
ติดกับดักกับต้นเหตุ

ต้นเหตุจากราคาค่าไฟฟ้าที่มันแพงขึ้น
ราคาค่าไฟแพงขึ้นมันเป็นผลพวงมาจากต้นทุนการผลิตไฟ
คือก๊าซธรรมชาติราคาแพงขึ้น
ส่วนหนึ่งมาจากสงครามรัสเซียยูเครนเป็นสาเหตุ
แล้วพอค่าไฟแพงขึ้น อะไรอะไรมันก็จะแพงตาม
เพราะว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ การใช้ไฟ
คือเรามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมและภาคการผลิตหรือภาคธุรกิจ
มีประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ใช้กันใน ในบ้านที่อยู่อาศัย
ภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ย
เขาขู่ออกมาก่อนสิ้นปีว่าเขาหนีไม่พ้นนะ
จะต้องขึ้นราคาสินค้า เพื่อชดเชยกับต้นทุนค่าไฟที่เขาต้องจ่ายแพงขึ้น
เขาบอกว่าเขาจะขึ้นราคาสินค้าตั้งแต่ห้าถึงสิบสอง
เอ้าประชาชนผู้บริโภคที่ตอนนี้หลังแอ่นอยู่แล้ว
ก็จะยิ่งหลังแอ่นหนักเข้าไปอีก
เพราะว่ารายรับไม่พอรายจ่ายอยู่
แล้วมันจะยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีก
ทีนี้พอไปดูว่า สินค้าอะไรบ้างที่ตัวแทนสภาอุตสาหกรรมเขาประกาศจะขึ้นราคา
ไล่เลี้ยงกันไปเนี่ยมันมีสิบเอ็ดกลุ่ม
ได้แก่กลุ่มเคมีกลุ่มของเหล็ก เยื่อกระดาษอลูมิเนียมหล่อโลหะ
แก้วกระจกปูนซีเมนซาลามิกอาหารเครื่องดื่ม
โรงกันน้ำมันปิโตเรียมปิโตรเคมีประเมินคร่าวว่า

ทีนี้ยังมีกลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าปานกลางอีกสิบหกกลุ่ม
ได้แก่ยางพลาสติกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์
เครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นยานยนต์
ชิ้นส่วนอะไรยานยนต์เฟอร์นิเจอร์
ไม้อัด ไม้บางวัสดุแผ่นลงเลื่อยและอบไม้
เครื่องจักรกลการเกษตร เครื่องจักรกลการโลหะ
ต่อเรือและซ่อมแซมก่อสร้างและโรงงานเหล็ก
แกรนิตหินอ่อนน้ำตาลน้ำมันปาล์ม
ราคาพลังงานอีกตัวหนึ่งที่นอกเหนือจากค่าไฟแล้ว
คือราคาแก๊สหุงต้ม
เป็นแก๊สหุงต้มในครัวเรือนนั่นแหละครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาอั้นไว้
เขาเอาเงินหลวงมาชดเชยไว้
ไม่ให้ราคามันขยับสูงขึ้นมา

แต่ว่าโจทย์ปัญหาคือ
เราจะอั้นไว้ได้นานแค่ไหนล่ะครับ
ถ้าสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน
ยืดเยื้อยังไม่จบ

๊าซหุงต้มเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่อุ้มไม่อั้นไว้นะครับ
มันจะพุ่งไปถึงถังละสี่ร้อยแปดสิบบาท
แล้วถ้าราคาแก๊สหุงต้มขยับขึ้นอีกทีนึง
เพื่อไม่ให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงติดลบไปมากเกินไปเนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวจะต้องขยับราคาตามขึ้น
แล้วทีนี้ไม่รู้จะว่ายังไงไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้ใครฟัง
ส่วนราคาน้ำมันดีเซล ที่รัฐบาลต่อรองอุ้มอั้นไว้ที่ลิตรละไม่เกินสามสิบห้าบาท
โดยรัฐบาลชดเชยให้ลิตรละห้าบาทนะ
ปีนี้เนี่ย ก็ลุ้นกันว่า รัฐบาล จะอุ้มไว้ถึงเดือนไหน
ถ้ารัฐบาลเลิกอุ้ม เพราะว่าภาระการคลังมันแบกรับไม่ไหว
แล้วปล่อยให้ราคามันขยับขึ้นมา ทีนี้ล่ะครับเผาจริงเลยล่ะ
เพราะว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยคือหนึ่งในต้นทุนการผลิต
ต้นทุนการขนส่งที่สำคัญ ทั้งหมดเนี่ยคือปัจจัยที่จอรออยู่เบื้องหน้า
รอให้รัฐบาลชุดเดิมแก้ไข ไปจนกว่าจะหมดเวลาลงเวทีไป
แล้วรอให้รัฐบาลใหม่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ เข้ามารับไม้ต่อ
อันนี้คือความหวังที่ประชาชนเฝ้าคอย
แต่เอาล่ะ ถ้าเลวร้ายจริงแก้อะไรไม่ได้
ก็มีคำขอเป็นข้อสุดท้ายถึงรัฐบาลชุดใหม่
ถึงนายกคนใหม่ เพียงแต่อย่ารวมพลปล้นประเทศ
อย่าแบ่งเขตหัวอำนาจกันทุกเรื่อง
เป็นคำขอพรปีใหม่จากการเมือง
ประเทศไทยจะรุ่งเรืองถ้าหยุดโกง
วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่แค่นี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ติดตามกันว่าปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
เราก็รอคอยทั้งเรื่องของการเมืองหน้าใหม่
และก็แน่นอนเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจ
มันต้องไปต่อแน่นอนนะครับ ค่ะ